ไปดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ แม่ก็ช่วยไม่ได้ แม่ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าเจ้าโฮจุนเนี่ยมันเป็นแมวสุดรักสุดหวงของครอบครัวนี้ครับมันถูกงูเหลือมเข้ามา แล้วก็ แล้วก็เรียบร้อยสิ ป่องแบบนั้นแล้วนะเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห จะช่วยยังไงอะ นะฮะ แม่ เออ แม่บอกกลัวก็กลัว สงสารลูกก็สงสาร อิ่ม แล้วอะ อืม
สะเทือนใจมากตอนสามทุ่มกว่าลูกสาวเดินออกไปหาแมวหลังบ้าน
หาแมวไม่เจอลูกเลยกวาดตาไปรอบไปเจองูตัวใหญ่อยู่หลังบ้าน
แล้วร้องกรี๊ดแล้วร้อง งูงูงู มะม้างู งูโฮจุนล่ะ
หาโฮจุนไม่เจอ นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็กรีดร้องไม่หยุดเลยครับพักใหญ่ ครับ
แม่ทำยังไงไม่ได้แล้วกอดลูกเอาไว้แล้วโฮจุนก็อยู่ในท้องงูเรียบร้อยแล้ว
แม่นี่คือหัวใจจะสลายนะครับตกใจด้วยสงสารลูกด้วยสงสารแมวด้วย
แม่จะรักและคิดถึงหนูตลอดไปนะครับลงท้ายขอบคุณหน่วยบรรเทาสาธารณภัยหลักหก
ที่มาช่วยจับงูด้วย คือเจ้าโฮจุนเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป กว่า สามหมื่น ครั้ง
แล้วก็มีคนที่มาแสดงความเห็นเกือบ แปดพัน ข้อความส่วนใหญ่สงสารแล้วครับ
เจ้าโฮจุนทาสแมวทั้งนั้นแหละ นะฮะที่มาเม้นเนี่ย สงสารลูกสาวเจ้าของโพสต์ด้วยที่สูญเสียแมวที่รักไปครับ
แต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาเสนอบอกว่า เดี๋ยวจะให้ลูกแมวพันธุ์ American Shorthair
มันผสมกับพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะฮะถ้าผมอ่านผิดต้องต้องขออภัยด้วย นะครับอืม
บอกให้ฟรีเลยให้ลูกสาวพี่เนี่ยเพื่อไปเลี้ยงแทนเจ้าโฮจุนนะครับ
แต่ต้องรอให้ลูกแมวคลอดออกมาแล้วหย่านมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวติดต่อกันเดี๋ยวจะเอาไปให้ ครับ
นี่แหละครับเป็นน้ำใจของธาตุแมวด้วยกัน นะฮะเข้าใจถึงหัวอกด้วยกัน ใช่
คนรักคนรักแมวเขาจะแบบว่าเนี่ยช่วยๆกันนะครับ